เรื่องของการแก้ปัญหาห้องน้ำในโรงเรียน

นี้เรานำเสนอข่าวบ่อยตั้งแต่คราวก่อนเด็กอนุบาลหนึ่ง
ก็จะถูกรุ่นพี่ข่มขืนทำอนาจารย์นะ
ใช่ค่ะแล้วก็คราวนี้ที่บอกว่านักเรียนหญิงชั้นม๒
มีเพื่อนผู้ชายจะเข้ามาก่อเหตุเนี่ยนะคะ
เกิดขึ้นที่ปฐุมธานีนั่นเองค่ะ
แล้วก็เหตุการณ์นี้พอเป็นข่าวออกมา
ก็มีรายงานด้วยบอกว่านักเรียนชายสองคนนะนะ
ถูกไล่ออกไปแล้วส่วนนักเรียนหญิงเนี่ยทางโรงเรียนให้เรียนถึงสิ้นเทอม

เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมมาฟังกันว่า
สรุปแล้วข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง

เพราะว่านักเรียนหญิงเข้าไปในพื้นที่สุ่มเสี่ยงเอง
คือคุณแม่ไปร้องมูลที่ปวีนา
ก็เล่าเรื่องนี้ให้คุณปวีนาได้ฟัง

นักเรียนหญิงเป็นผู้เสียหายแท้
ทำไมโรงเรียนถึงไล่ออกทำไมโรงเรียนถึงให้ออก
นะครับ ค่ะพอเป็นข่าวเป็นคราวแบบนี้
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนที่เกิดเหตุเลย
ก็คือโรงเรียนชุมชนประชาธิปัตย์วิทยาคารที่ปฐุมธานี
พอไปถึงเนี่ยนะคะไปเจอกับรองผอกิจการนักเรียน
ก็คือนายวงเดือนทองคำ
กำลังพาพาโรงของโรงเรียนสองคนเนี่ย
ปลดป้ายสุขาหญิงที่ติดอยู่ใกล้กับห้องน้ำชาย
คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมานะ
ว่าการปลดป้ายเนี่ยมันเป็นการแก้ไขปัญหา
ที่คุณผู้ชมคิดว่าถูกต้องหรือเปล่า

ซึ่งจุดตรงนี้ค่ะมันเป็นจุดเดียวกันกับที่เกิดเหตุเลย

ไม่อยากให้เกิดพื้นที่สุ่มเสี่ยงอีก
ฟังแบบนี้อาจจะยังขมวดคิ้วอยู่

แล้วก็คณะบริหารของโรงเรียนเนี่ย

ก็คือตอนนี้ในขณะนี้คือห้องน้ำ

เป็นระยะระยะครับผม
ทีนี้คุณก็ต้องไปสำรวจ

เพราะว่าเราไปดูห้องน้ำที่เกิดเหตุเลย

รองพอขอไปดูห้องน้ำหน่อยสิ
มันน่ากลัวหรือมันอันตรายยังไงไหม

พอมันชำรุดซุดโทรมกรอนมันก็ล็อกไม่ได้

ห้องน้ำมันก็เหมือนห้องน้ำทั่วไปค่ะคุณผู้ชม
มีกรอนล็อกจากด้านในทุกห้องเลยนะ

มันค่อนข้างเก่าจริงแล้วก็มีรอยขีดเขียน

มันเป็นจุดสังเกตว่าหลังคามันสูงนะ

แล้วดูสิผู้สื่อข่าวของเราปีนขึ้นไปดูให้เห็นเลย
เหมือนมันไปส่องดูห้องอื่นได้ใช่ไหม
ใช่แล้วเมื่อกี้ที่เห็นกล้องวงจรปิด

ทีมข่าวของเราก็เลยอะไหน
เห็นมีกล้องวงจรปิดอยู่ใกล้กับห้องน้ำ
ขอดูภาพหน่อยวันที่เกิดเหตุ

โรงเรียนบอกว่าคือวันนั้นเนี่ย

คือแปลว่ากล้องมันใช้ได้ แต่จังหวะมันเงย

ถ้าเงยก็เห็นแต่ฝ้าหลังคา

ทีนี้ค่ะคำถามหนึ่ง
คืออยากรู้ว่าข่าวที่ออกมา

ไล่นักเรียนชายสองคนที่จะก่อเหตุ

นักเรียนหญิงที่เหมือนกับเป็นฝ่ายถูกกระทำเนี่ยนะ

ก็จะให้ออกเหมือนกันมันก็เลยเป็นคำถามไง

จะโดนข่มขืนแล้วทำไมอยู่ดีทางโรงเรียน
จะไล่ออกบอกว่านักเรียนไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเอง

ด้านรองผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนประชาธิปัตย์วิทยาคาร

โรงเรียนจะให้เด็กเรียนตามปกติ

เป็นความสมัครใจของผู้ปกครอง

ไม่ได้ไล่ออกตามที่เป็นข่าว
แต่ทางผู้ปกครองของเด็กนักเรียนชายเนี่ยเขายินดีให้เด็กย้ายออกจากโรงเรียนเอง เพราะว่านักเรียนชายเขาก็ทำความผิดมาหลายครั้งแล้วไงคุณ ไม่ใช่ครั้งนี้เป็นครั้งแรก แล้วก็เดี๋ยววันนี้ค่ะ ทางโรงเรียนอือฮึ
เชิญคุณแม่ของน้องนักเรียนหญิงเนี่ย

จะสรุปจะเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นให้จบเลย
แล้วเดี๋ยวโรงเรียนก็จะมีการวางมาตรการที่เข้มงวด

ให้คุณครูให้บุคลากรที่เกี่ยวข้องเนี่ย
จัดเวรเข้ามาตรวจดูห้องน้ำ

ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะคะ